หลังจาก ที่ทางพรรคนั้นมีมติอี กรอบหนึ่งค่ะ อืม

เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
แถลงการของพรรคคือคุณปูอาจจะต้องขอโทษอย่างจริงใจ
แล้วปรากฏว่าคุณปูอัดนั้นไม่ได้ทำ

เมื่อวานนี้ก็เลยมีมติออกมาขับ
คือ หก เจ็ด แปด เนี่ยคุณผู้ชม สาม วันนี้เนี่ย
จันทร์อังคารพุธทางก้าวไกลนั้นเขามีการ สัมมนากันที่จังหวัดระยอง ในวันที่คนเป็นบุคคลธรรมดาสามารถทำได้
ล่าสุดนั้นนี่ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ค่ะ

ตอนนี้ครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ก็ไม่มีการแถลงอันนี้เป็นภาพก่อนหน้านะครับ
ลงมติร่วมกันระหว่างสสและกรรมการบริหารพรรคครับ
ซึ่งเสียงออกมาคราวนี้เอกฉันเลย

สสปูอัดพ้นจากสมาชิกพักหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย
มีมติตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมดและฆาตโทษนะครับ
โดยกำหนดเงื่อนไขว่าต้องขอโทษผู้เสียหายและสังคม

กลับนำข้อมูลผู้เสียหายไปเปิดเผยต่อสาธารณะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

พักก็เลยเอาเรื่องนี้ครับเข้าที่ประชุมอีกครั้ง
ซึ่งผลการลงมติก็อย่างที่ผมได้บอกไปก็คือว่าให้ขับออกจากพรรคก้าวไกลครับ การ คุกคามทางเพศจริง หลังจากที่คุณชัยอัมพวานได้แถลงแล้วมีส่วนในการเปิดเผยตัวตนของผู้เสียหาย ซึ่งซึ่งพรรคพยายามจะระมัดระวังมา
ตลอดนะครับเพื่อที่จะไม่แสดงข้อมูลอะไรที่ไปกระทบกับผู้เสียหายซ้ำเนี่ย ซึ่งก็ทำให้เป็นครั้งแรกที่ ครอบครัวของผู้เสียหายรู้รู้ว่าลูกสาวของตนเนี่ยเป็นผู้เสียหายในกรณีนี้สาระสำคัญที่มีการพิจารณากันก็คือ เห็นว่าไม่ได้มีการแสดงความรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจ
ส่วนกรณีของสสปราจีนบุรีเขตสองนะครับ
คุณวุฒิพงษ์ทองเหลาที่ถูกขับพ้นพรรคเนี่ย ไปแถลงเมื่อวานนี้นะนี่นี่นะครับ มีทีมงานของพรรคครับ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับผลประโยชน์ จากเรื่องของบ่อข ค่ะ
หลายล้านด้วยคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นคนละเรื่องนะครับกับการคุกคามทางเพศ
พรรคเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะมีการเร่งสอบสวนหลังเสร็จสิ้นกรณีคุกคามทางเพศครับ ข้อเท็จจริงเนี้ยเราเห็นว่ามันไม่
ข้องกับการพิจารณาว่า ข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศนะครับ ต่อให้เรื่องที่ กล่าวหาว่ามีคนไปรับผล
ประโยชน์และเป็นแรงจูงใจให้มาร้องเรียนอดีตสสเรื่องคุกคามทางเพศเป็นจริงนะครับต่อให้เป็นจริง ทางคณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคก็เห็นว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกันต้องพิจารณาแยกจากกันประเด็นที่สองพรรคไม่ได้นิ่งนอนใจ

ทางผมเองและผู้บริหารพรรค
ก็ได้แจ้งกับคณะกรรมการวินัย
ไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับว่า
เมื่อพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศเสร็จ
ก็ต้องดำเนินการสอบเรื่องเรื่องข้อกล่าวหา

รับผลประโยชน์จากบ่อขยะต่อเลย
ว่าเป็นผู้ช่วยสสคนไหน นะครับเป็นสุภาพสตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสสท่านนี้นะครับแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาชัดเจนว่าเป็นใครทีนี้นะครับนักข่าวก็มีการสอบถามคุณอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก่อนหน้านี้ถามอืมค่ะ
ประเด็นเรื่องของปิดผับตอนตีสี่ใช่ไหม อันนี้ถามว่าท่านรัฐมนตรีสนใจจะรับคุณวุฒิพงษ์เนี่ยอืม
เข้าพักภูมิใจไทยไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้สอสอตั้งแต่อนาคตใหม่
หลายคนเนี่ยไปสังกัดภูมิใจไทยหลายคนนะครับ

ก็เคยอยากจะอยากจะเก็บพื้นที่ได้
เมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไม่รับครับ รัฐบาลมีความเข้มแข็ง
มีเสียงสนับสนุนในสภาตั้งเกือบสามร้อยยี่สิบเสียงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ ก็ แล้วก็ภูมิใจไทยก็ใหญ่ขึ้น
จากกี่คนห้าสิบคนวันนี้มาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคน
ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะอยู่กันแบบนี้ แล้วก็เราก็มีสสคู่แข่ง
ผู้สมัครแข่งคุณชัยยุทธภูมิกาญจนะเนี่ยอยู่ใน
ก็คือไม่รับมาแล้วคุณชัยยุทธจะทำยังไงเราก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรา
เนี่ยครับถ้าเกิด คุณวุฒิพงศ์ก็หาพรรคใหม่สังกัดไม่ได้ใช่ไหมอืมค่ะ
สถานภาพการเป็นสสก็หลุดคราวนี้ก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่
ผมเชื่อว่าคุณอนุทินอาจจะมองในในมุมนี้มากกว่าว่าถ้าเลือกตั้งกันใหม่
ก็เอาคนเดิมที่อยู่กับพรรคมาก่อน นะครับ อืมค่ะ ก็ต้องภายใน สามสิบ วัน
ครับผม นะครับก็เดี๋ยวรอดูคุณปูอัดด้วยนะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนคุณปูอัดตอนนี้แถลงแถลงอยู่นะครับ ค่ะ
เนี่ยติดตามอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะสรุป
แล้วก็มารายงานให้คุณผู้ชมนั้นทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ